ด้านหลังของเราเนี่ยเป็นเรื่องของโจยกพวกตีกันกลางหมู่บ้าน
นี่มีสองข่าวนะเกิดขึ้นสองที่
ด้านหลังนี้คือที่สมุทรประการเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
แต่อีกจุดหนึ่งที่เกิดเหมือนกันก็คือที่นนทบุรีค่ะ
คราวนี้มีทั้งระเบิดปิงปองแล้วก็มีทั้งปืนด้วย
เอามาปลาเอามายิงใส่บ้านดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
เดินมา
โอ้โหคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดอาจจะเห็นไม่ได้ชัดมาก
แต่เสียงที่ได้ยินบึ้มเสียงระเบิดปั้งปั้งเสียงปืน

มึงเดินมาดิมึงเดินมาดิแบบนี้

อยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีค่ะ
แล้วมันก็มีความเสียหายเกิดขึ้นรถชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เสียหายนะ
เพราะว่าเมื่อเช้านี้นักข่าวของเราไปที่หมู่บ้านนี้ค่ะ
แล้วก็ไปดูร่องรอยความเสียหาย
นี่ไปที่บ้านหลังแรกนะ
มันมีรอยที่ถูกกระสุนยิงเข้าที่กระจกด้านขวาทะลุเลย
กระจกหน้าแตกหัวกระสุนยังตกอยู่ที่หน้าคอนโซลด้านซ้ายอยู่เลยนะคะ
กระบะท้ายฝั่งขวามีรอยบุบด้วย
ที่เขาได้รับความเสียหายตรงซุ้มล้อหลังขวา
มันมีรอยบุบจากแรงระเบิด
เนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเขาเดือดร้อนกันไปหมดเลยอะค่ะ
ไปถามเจ้าของรถกระบะนะคะคุณชนิดนัน

กลุ่มวัยรุ่นส่งเสียงทะเลาะวิวาส
เสียงดังเอะอะโวยวายไปหมดเลย
แล้วก็มีเสียงระเบิดดังหลายนัดค่ะ
คุณชนิดนันเนี่ยนะรอจนกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยกลับออกไป

กระสุนปืนยิงเข้าที่คอนโซลด้านหน้ารถ
อยากให้ตำรวจไปตามจับตัวมาแล้วก็มารับผิดชอบด้วย
ทีนี้เราไปคุยกับประธานชุมชนนะคะคุณประยูน
บอกว่าวัยรุ่นยกพวกตีกันใช้ระเบิดใช้อาวุธต่อสู้กัน

เอาเดี๋ยวไปฟังเสียงประธานชุมชนหน่อยค่ะ มีเรื่องมาจากตลาดบางบัวทองแล้วก็ลามมาที่เคหะ จากเคหะก็ปาระเบิดมาตามถนนมาเรื่อยได้ยิน สามสี่ รอบนะครับแต่
หน้าหมู่บ้านเนี่ยน่าจะประมาณสามลูกหรือสี่ลูกปาระเบิดปิงปอง แล้วภายในหมู่บ้านเนี่ยก็สองลูกนะฮะและเสียงยิงปืนก็ประมาณสามสี่สี่นัดนะฮะรถในหมู่บ้านนี้เสียหาย ที่หนักก็มีอยู่หนึ่งคัน
แต่ที่ไม่หนักก็สองคันสามคันนะฮะ
โอ้ยรวมความเสียหายใน สามสี่ คันแบบนี้
มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดให้ตำรวจตามจับตัวให้ได้เร็วนะคะ
โอ้โหอย่าโหดกันนักเลยนะน้องนะ